ครับ
มีคนตัดคลิปเวลาคุณสัมภาษณ์

แต่พอเขาตัดอย่างเงี้ยมันก็ดูเป็นคนละเรื่องกันสิ

เอ้านี่ผมทำอะไรเนี่ย

เนี่ยถ้าพี่เขาสมมติผมพูดอะไรไปสักพัก

แบบค่อยๆเหมือน dolly เข้าอะเนี่ยผม

มันก็คือความรู้สึกเดียวกันมันคือ

ผมก็พยายามตอบในแง่ของความจริงใจที่สุดแล้วแหละ

ผมไม่ได้ไปพูดเองนี่ว่าเรื่องมันเป็นยังไง

หน้าตาจริงใจลองแสดงกับกล้องนะฮะ

มันเป็นความตั้งใจหรือว่าเป็นเป็นความ สนุกของคุณ หรือว่าไม่ ผม

คนทางบ้านหรืออะไรเขาอาจจะไม่ได้อยากรู้ชีวิตผมหรอก

หรือว่าการโปรโมทหนังอะไรไปด้วยมันก็ได้หมดอะ

ทุกคนไม่มีใครอยากเป็นไม่ดีหรอก
ก็ได้มาพูดเรื่องไม่ดีถึงคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยมัน

อย่างนี้นะคนนี้ต้องเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ได้เลย

พูดแล้วใครได้ประโยชน์ในเรื่องนี้
อืม ใช่ไหม
พูดแล้วมีใครชีวิตดีขึ้นเหรอเปล่า

พูดว่าเพราะฉันเก่งกว่า

มันมีประโยชน์กับใครอะ ด่า อืมอืม

จริงๆก็ไปด่ากันสองคนดิถ้าไม่พอใจอะ
คุณมาแฉผ่านสื่อมัน หาพวก

เพราะฉะนั้นไม่มีทางที่ใครจะเอาไมค์จี้ซันนี่แล้วซันนี่จะพูดเรื่องไม่ดีออกไป

ไม่จำเป็นมันไม่มีความจำเป็นเลยฮะ
เออสงสัยไหมว่าเวลาเลิกกันดาราเลิกกันหรือดารารักกันหรือว่าทะเลาะกันต้องมาบอก ครับ

มันเป็นเหตุและผลกันมากกว่าฮะคือ ครับ

มันเริ่มด้วยการ คบใช่ไหม ฮะ อ๋ อ
พอเลิกมันก็เลยเหมือนเหมือนมัน
เหมือนเหมือนเหมือน แต่งงานแล้ว แต่งงานแล้วหย่าก็ต้องมีเหตุมีเหตุมีผลนะฮะ Follow ความคืบ หน้า

คือ ถ้าแจ้งไว้แต่แรกก็ต้องแจ้งย้ายเข้าก็ต้องแจ้งย้ายออก ทำไมทำไม ต้องบอกอะ
เข้าใจใช่ไหมฮะ เออมัน
มันเป็นอย่างนั้นมากกว่าแต่ผมรู้สึกว่าบางที

มันคงเป็นเรื่องที่คนอยากรู้แต่ว่าเราไม่บอกก็ได้ไง
เออรู้สึกว่าเราปกป้อง คนของเราเพราะผมผมจะไม่อินกับการที่มานั่งแฉกันยิ่งเป็นคนเคยรักกัน

มันมันไม่ได้เรื่องเนี้ย
ถ้าคุณหาคนผิดคนถูกคุณไปหากันเอง
แต่ไม่เห็นจำเป็นจะต้องบอกเลยว่าใครผิดใครถูกให้ประชาชนรู้ทั้งหมดว่าใครผิดใครถูกมันไม่มีประโยชน์ไง อ่า

ถ้าฟ้องในศาลอะมีผลต่อสังคมอย่างเงี้ยได้ แต่ว่า เราเลิกกันเนี่ยใครผิด ให้ด่าว่าคนผิดหรือฉันผิดมันผิดทั้งคู่สิ อืมอืม

ของคุณ หรือว่าจำเป็นต้องถามมะ มันมันบอกก็ได้ แต่มันการที่จะอยู่ดีสมมติ ด่ากันว่าอีกคนหนึ่งเป็นคนผิดเนี่ย ผมรู้สึกมันไม่มีประโยชน์อะ

สมมุติเราดูข่าวบางช่องเนี้ย อืม
จะมีคนพิมพ์ข้อความมาแล้ว ค่ะ

หรือรายการพี่อ้อยพี่ฉอดก็เรื่องความรัก

ทุกคนต้องมีความรักอะไรแบบนี้แค่นั้นเอง

ก็คือเรารู้สึกว่าบางทีเราอยาก

เราตอบด้วยความจริงใจทุกอย่างครับผม
แล้วก็จะแซมให้เขาได้มีเฮฮากลับไปบ้างแค่นี้ บาง อ่าเช่น

ครับผม ก็คงถามเรื่องงานหรือว่าถามเรื่อง อืม
อยาก เพราะว่าไม่รู้บางที
ถ้าเป็นผมเองเนี่ยมั้งผมรู้สึกว่าผม
ถ้ามันมีเรื่องอะไรเกี่ยวกับผมออกไปอะ ผมไม่จำเป็นต้องอธิบายใครอะผม
เขาจะเข้าใจผมยังไงเรื่องของเขาอะ
ผมไม่จำเป็นต้องอธิบาย ถ้าจะเขาถามจริง ๆ ว่าอย่างนี้เป็นไง
ถ้าเขาเข้าใจผิดผมจะอธิบายให้ฟัง
แล้วแต่เขาสิ มันเป็นสิทธิ์ของเขาอะ อืมอืม
แต่คนดันเชื่อกับสิ่งพวกนี้
เพราะเราพร้อมที่จะเชื่อทุกอย่างที่อยู่ในโลกออนไลน์โดย
มันอยู่ที่จิตเรามากกว่าว่าเราไปในทิศทางนั้นถ้าเรามอง

ถ้าเขามองผมว่าผมมีมุมไม่ดีแน่
เขาก็จะด่าผม